มันควรจะอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติถูกไหม
มันมาบ้านของเราบางทีเราก็มองหามันไม่เจอเพราะอะไร

เล่นของสูงไปอยู่บนหลังคาหรือไงไปตามหาหน่อยค่ะ
โอ้โห มองหาสิคะมองไปสิไม่เจอหรอกนะเพราะว่าอะไร
เพราะมันเลื้อยขึ้นไปบนขื่อหลังคาบ้าน
อ่าเนี่ยคุณค่อยส่องดูมันค่อนข้างจะแนบเนียนนิดหนึ่ง
โอ้โหนะไปแอบอยู่ตรงไหนอะตรงซอกตรงเขือค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาเลยค่ะมาที่บ้านเลขที่เก้าหนึ่งห้าหมู่สองตำบลคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละ ไม่รู้ไงมันเนียนมาก ที่เนี้ยสังเกตนี่ไม่เห็น
จริง คือที่นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้าเด็กคุณ
แล้วที่นี่ก็ยังมีงูเหลือมอีกต่างหากแล้วขนาดของมันมันไม่ใช่ตัวใหญ่นะ
คือจะบอกว่าตัวใหญ่ตัวเล็กก็น่ากลัวเหมือนกันแล้วยิ่งตัวเล็กเรายิ่งไม่เห็นมันไง
แล้วก็จะรู้สึกว่าเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นปลอดภัยดีแต่จริงแล้วมีงูอยู่
ครับเจ้าที่ทำไงคะรื้อเสื้อผ้าออกก่อนเลย จะได้ทำงานง่ายไง นะคะ โอ้ย เออ
จากนั้นอะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยปุ๊บเอาบันไดเหล็กมาเอามาตั้งเลย
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ค่อยนะคะค่อยสาวไป

เหมือนคล้ายสอยมะม่วงอะเนอะ แต่ว่าเนี่ยไปเกี่ยวเอางูไง
พยายามไปดึงมันมาพยายามไปหนีบมันออกมาค่ะ

เนี่ยพี่เขาทำงานบนพื้นที่สูงนะประมาณสักสี่เมตรได้ค่ะ

แต่ใช้เวลาเพียงยี่สิบนาทีเท่านั้นเอง

มันอาจจะยังดูเป็นงูงูวัยรุ่น
นี่ไงมาถึงมาร้านเสื้อผ้าเด็ก นะคะ

ทั้งรัฐเลยค่ะแม้จะขนาดตัวเล็กก็ตาม

จะบอกให้นะคือผู้เชี่ยวชาญเขาเคยบอกผม
ถึงแม้ไอ้งูเหลือมหรืองูเหลืองอะไรพวกนี้เนี่ยนะ
มัน มันไม่มีพิษนี่มันแต่ เวลามัน กัดฟันมันคมมาก นี่นี่คุณดูดิ เลือด ออกเลยอะ
ฟันมันเรียงกันเหมือนใบเลื่อย

มันเรียงเป็นใบเลื่อยมันอาจจะไม่ได้เป็นเขี้ยวเหมือนงูมีพิษ
แต่มันเหมือนใบเลื่อยที่มันสามารถบาก
แล้วก็ทำให้ชิ้นเนื้อหลุดหรือขาดได้เลย
เพราะว่ามันแบบมันเขมือบเนอะมันเอาไปกินเหยื่อนะ

มันเข้าไปแล้วอะ ใช่ครับฟันมันคมมากครับนี่นี่ ปฐมพยาบาล
โอ้ย ยา ได้เลือด อะเห็นใจพี่กู้ภัยแต่ก็ชื่นชมนะ เลือด ออกเลยอะ
ต้องขอบคุณเขานะคะที่แบบว่าทำงานอย่างเต็มที่นะคะ